แล้วก็มากวาดรถคันอื่นที่จอดอยู่ริมถนนเนี่ย
เป็นสิบคันนะคะที่ได้รับความเสียหาย
เดี๋ยวไปดูเหตุระทึกที่เกิดขึ้นกลางแยกที่กระบี่กันหน่อยค่ะคุณผู้ชม
ล้อคันนี้เขาขับมาขับมายังไงดูค่ะ
นี่เราวงไว้ภาพนี้นะคะ
มาแล้วฮะมาแล้วฮะ ยักษ์ใหญ่มาแล้วฮะมาแล้ว แล้วเดี๋ยวดู

คือเป็นนาทีที่รถบรรทุกสิบล้อเบรกแตกคุณ
แล้วก็ไปชนรถที่จอดอยู่ข้างทาง
จุดตรงนี้เลยคือสี่แยกตลาดเก่าช่วงถนนเพชร
เกษมในเขตเทศบาลเมืองกระบี่นะคะ ทีนี้ตอนที่ตำรวจเข้าไปตรวจสอบ ครับ
ดูสภาพสิคุณป้ายตลาดเก่านี่เยินเลยนะคะหน้ารถนี่ก็ยับเหมือนกัน
เป็นรถสิบล้อรถบรรทุกเครื่องจักรทำถนนของบริษัทเอกชนรายหนึ่ง
แล้วสภาพนี้ โอ้โห อัดก๊อปปี้อยู่กับรถกระบะโตโยต้า
แล้วก็กระบะมิตซูบิชิพังยับเลยนะคะ ซึ่งรถทั้งสองคันก็ถูกชนอัดเข้ากับท้าย
รถตู้โดยสารชนต่อเนื่องไปกับรถยนต์จอดอยู่ด้านหน้าอีกสองคัน
มีรถยนต์ที่ถูกเฉียวชนได้รับความเสียหายอีกสี่คันนับแล้วเนี่ย
รวมทั้งหมดสิบคันรวดแต่ว่าเหตุการณ์นี้ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บนะคะ
ซึ่งจากการสอบถามนายสุวิทย์หนูเที่ยงเป็นชาวจังหวัดสุราธานีคนที่ขับรถบรรทุกอะค่ะ
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุขับรถมาจากบริษัทอยู่ที่พังงา
คือแจ้งกับทางบริษัทแล้วนะว่าเนี่ย
รถผมเนี่ยมีปัญหานะแต่บริษัทบอกงี้
ไม่เป็นไรเดินทางมาได้
ก็เลยต้องขับมาจนมาถึงจุดที่เกิดเหตุนะคุณ
มันเป็นช่วงที่ลงเนินด้วยไงก่อนถึงสี่แยก
ทีนี้พอลงเนินยังไงรถเนี่ยมันก็
แรงเหวี่ยงน้ำหนักแรงโน้มถ่วงมันก็เพิ่มความเร็วอยู่แล้วค่ะ
แล้วเกิดเบรกแตกความเร็วรถมันก็เพิ่มขึ้น
คนขับเองนายสุวิทย์ตัดสินใจที่จะหยุดรถแล้ว
ว่ารถติดไฟแดงยาวอยู่หลายคันเลย
เลือกที่จะหลบเข้าทางเลนซ้าย
รถที่ถูกชนส่วนใหญ่จอดอยู่ข้างทางไงคุณ
ที่บอกว่าไม่มีคนบาดเจ็บเพราะว่าคนลงจากรถไปหมด

เออดังนั้นถ้าเกิดว่าเขาไม่เลือกหลบมาทางซ้ายเนี่ยนะ
แล้วเข้าไปเลนขวาคุณอะไรจะเกิดขึ้น
คนที่จอดติดไฟแดงอยู่แล้วมีคนอยู่ในรถนี่
ได้รับบาดเจ็บจำนวนมากแน่นอนนะคะ
ทีนี้ตำรวจก็เลยคุมตัวนายสุวิทย์เนี่ย
ไปสอบสวนต่อที่สพเมืองกระบี่
แล้วก็ดำเนินคดีในข้อหาขับรถโดยประมาท

แต่หลังจากนี้ต้องไปตรวจสอบไหม

ว่ายังไงในเมื่อคนขับรถเขาก็แจ้งแล้ว
ว่ารถผมมีปัญหาทำไมบริษัทถึงบอกว่าไม่เป็นไร
ขับไปได้ ใช่แล้วสุดท้ายมาเกิดอุบัติเหตุแบบนี้นะคะ คิวออกมา